มีลุ้นหรือเปล่าหรือยังนะคะ
ว่าจะมีสาวตัวจริงสักทีนะคะ

แววมาว่าไม่โสดแล้วนะจ๊ะ
หลังจากที่เคลียร์คดีกิ๊กน้องเกิลค่ะลูกแม่ก้อยปาริชัดไป

เรื่องที่หลายคนสงสัยบอยก็ได้ไปรับขวัญหลานลูกแฝดของอดีตคู่จิ้น
มากกี้หรือยังเพราะว่าไม่เห็นลงรูปคู่กับหลานเลย
ฟังคำเฉลยจากปากหนุ่มบอยกันค่ะ

ยังเลยเพราะว่าตั้งแต่ก่อนสงการก็ยุ่งมาก
ก็ทำงานแบบรีบแล้วก็ไปบินใช่ไหม
แล้วกลับมาก็ทำงานทุกวันยังไม่ยังไม่ว่างไปเลย แต่ก็ส่งทักทายยินดี
แต่ว่าไม่แน่ใจว่ากี้เขาเปลี่ยนไลน์หรือเปล่า

แต่ว่าแต่ถ้าเกิดว่าบอกว่ามีข่าวก็คงน่าจะเป็นเพราะว่าผมไปเจอเขาที่อังกฤษ
ใช่ก็ไม่มีอะไรก็เป็นน้องที่เรารู้จักกันอยู่แล้วครับ